ส่วนวันนี้ออกจากตลาดแล้วไปทำบุญจะพาไปทอดกระถิ่นคุณผู้ชม
แต่นี่คือมิติใหม่แห่งการถวายต้นกระถิ่นให้กับพระด้วยสิ่งนี้ค่ะ
จะพาไปที่วัดหงสารามตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ เมื่อวานนี้ทางวัดเนี่ยเขามีการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีขึ้น โดยมีเหล่าพุทธศาสนิกชน ครับ
มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยก็คือจะนำต้นกระถิ่นเนี่ย
มามอบให้กับทางวัดนั่นเองแต่ต้นกระถิ่นเนี่ยเอ๊ะ
มีอยู่ต้นหนึ่งคุณยังไงที่มันสร้างความฮือฮาให้กับ
คนที่เขามาร่วมพิธีกันเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ นั่นก็คือ
กระถิ่นวิลแชร์ เห็นไหม เฮ้ยกระถินวิวแชร์
เป็นของคุณนุชชนาธิ์สัญจรโคกสูงอายุห้าสิบหกปี
ผู้ที่มาจากชุมชนเบนจรงในจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ
รถเข็นถวายบนสาราในครั้งนี้เลยค่ะคุณ

คือทีมงานตลอดข่าวของเราก็ไม่รอช้าคุณ
ไปสอบถามคุณนุษย์นาฏหน่อย
คุณนุชชนาธิ์สาเหตุที่คุณเนี่ยทำวิวแชร์ใส่ต้นกระถิ่นมาถวายแบบนี้คืออะไรคะ
ก็เลยทราบมาว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะให้พระในวัด
สามารถนำรถวิวแชร์ที่ตัวเองถวายไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ โอ้จริง
เพื่อกรณีที่พระท่านป่วยอาภาษณ์
หรือจะมอบให้กับประชาชนผู้ป่วยที่ขาดแคลนต่อก็ได้

ซึ่งเขามองว่ายังไงมันก็ได้ใช้
มันเป็นประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอน
ก็เป็นมิติใหม่แห่งการถวายต้นกระถิ่นนะคะ
อยากเอาไอเดียนี้ไปทำตามอันนี้ได้ไม่ได้ว่ากันนะลองดู

ใช่ก็หลังออกพรรษาก็จะมีการถอดกระถิ่น
แต่ละวัดเขาก็มีดัดแปลงเปลี่ยนแปลงกันไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราไงใช่ไหม
หลายคนก็มุ่งไปที่ยอดกระถิ่น

ไปดูตรงยอดแหละเนาะ เอาก็ว่ากันไป